ไปเจอทั้งสิบสามชีวิตที่จุดเนินนมสาวเป็นครั้งแรก
ก็เชื่อว่าคงจะได้รับภาพของอาจารย์เฉลิมชัยไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ตอนนี้เขาก็เดินทางกลับไปถึงอังกฤษแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะครับ
จอห์นโวลอนเทนแล้วก็เจสันมาลินสันเป็นสองฮีโร่นักดำน้ำชาวอังกฤษ
ที่มาปฏิบัติภารกิจในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
แล้วก็ไปเจอจุดเนินนมสาวที่เห็นทั้งสิบสามคนเป็นครั้งแรกเนี่ย
ตอนนี้เดินทางกลับถึงอังกฤษแล้วนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ไทยประจำสถานทูตในอังกฤษแล้วก็สื่อมวลชนไปรอต้อนรับอยู่นะฮะ
ก็เดินทางถึงอังกฤษเมื่อช่วงบ่ายตามเวลาในไทย
แล้วที่ออกเดินทางไปจากไทยเนี่ยก็คือเมื่อคืนวานนี้นะฮะ
ทางรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงคมนาคมด้วยตัวแทนจากบริษัทการบินไทยด้วย
ก็ไป รอส่งตอนเดินทางกลับจากประเทศไทยออกไปนะครับ
ก็มีการมอบการ์ดแสดงความขอบคุณทั้งสองคน
หลังจากที่เดินทางมาจากเชียงรายมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
หนึ่งในนักดำน้ำชาวอังกฤษนะครับเจสันมรินสัน
ก็ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวสั้น
เขาก็แบบไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกที่มา

คือบอกตั้งใจมาช่วยจริงมาทำงานอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็ฝากข้อความถึงสิบสามทีมหมูป่า
โดยเฉพาะเด็กทั้งสิบสองคนด้วยนะครับ

คือนักข่าวก็ถามว่า

เขาก็บอกว่ายินดีที่ช่วยทั้งหมดออกมาได้
โดยที่ยังมีความปลอดภัยมีชีวิตอยู่เนี่ย

ก็อย่าเข้าไปเที่ยวในถ้ำอีกแล้วกัน

ก็คงเป็นการ ตอบคำถามในลักษณะที่แบบผ่อนคลายหน่อยนะ

ฮีโร่นักดำน้ำชาวอังกฤษทั้งสองคน
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ได้ฟังนะครับ
โดยเฉพาะประโยคที่ฝากถึงเด็กนะฮะ
พูดน้อยจริงเนาะ